อย่างที่บอกว่าเขายืนยันว่าจะไปที่ธรรมเนียบรัฐบาลให้ได้นะคุณผู้ชม
ไปดูที่ธรรมเนียบกันหน่อยดีไหมคะเพราะว่าเขายังมีการวางกำลังตำรวจ
การดูแลความปลอดภัยแล้วก็เตรียมที่จะรับมือกับกลุ่มคนอยากเลือกตั้งค่ะ
ซึ่งหน่วยงานความมั่นคงนะคะก็ยืนยันว่าดูแลสถานการณ์ได้
พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศแล้วก็รายละเอียดจากคุณระพีพันธ์เรือนศรี
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานมาจากทำเนียบค่ะ จนถึงขณะนี้นะคะกลุ่มคนอยากเลือกตั้งยังไม่สามารถเดินทางมายังทำเนียบรัฐบาลได้ซึ่งก็เป็นไปตามที่รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงออกมาระบุค่ะว่าจะไม่ยอมให้ผู้ชุมนุมเคลื่อนขบวนมายังทำเนียบรัฐบาลหากฝ่าฝืนจะจับกุมดำเนินคดีทันทีนะคะขณะเดียวกันก็แนะนำให้
พลเอกประวิตรวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมย้ำว่า
จะไม่ให้กลุ่มคนอยากเลือกตั้งเคลื่อนขบวนมายังธรรมเนียบรัฐบาล

เนื่องจากสารปกครองยกคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราวในการชุมนุมวันนี้
พร้อมแนะนำให้ส่งตัวแทนเข้ามายื่นหนังสือแทนการเคลื่อนขบวน

แม้เจ้าหน้าที่จะสามารถสกัดกลุ่มแดงฮาร์ดคอร์ได้ที่จังหวัดสมุทรปราการ
เนื่องจากมั่นใจว่าจะสามารถดูแลสถานการณ์ได้
โดยไม่มีการกระทบกระทั่งหรือเหตุความรุนแรงเกิดขึ้น
และส่วนตัวสบายใจทุกวันค่ะ
ด้านพลตำรวจเอกศีวรารังศิพรามนกุล

พร้อมเข้ารายงานสถานการณ์ให้ผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี

ธรรมเนียบรัฐบาลเป็นพื้นที่ควบคุม

ฝ่าฝืนมีโทษทั้งจำและปรับ
ทางนี้ตำรวจจะอรุมอร่วยกับกลุ่มผู้ชุมนุมให้มากที่สุด
คู่กับการบังคับใช้กฎหมายกับผู้ที่ฝ่าฝืนอย่างเคร่งครัด
แม้กลุ่มผู้ชุมนุมจะอ้างว่าชุมนุมตามสิทธิ์
แต่พบกลุ่มฮาร์ดคอร์มาร่วมและถือโอกาสสร้างสถานการณ์
ซึ่งเจ้าหน้าที่สามารถบล็อกไว้ได้แล้ว
นอกจากนี้นะคะยังได้รับรายงานว่า
มีการจ้างกลุ่มคนเสื้อแดงฮาร์ดคอร์จังหวัดสมุทรปราการหัวละ หนึ่งพัน บาท
ให้เข้าร่วมแทรกแสงสถานการณ์
จึงขอกลุ่มชุมนุมอย่าทำให้ประชาชนเดือดร้อน
พร้อมแสดงความกังวลที่กลุ่มผู้ชุมนุม
เลือกสถานที่ใกล้พระบรมมหาราชวังค่ะ
ให้ชาวบ้านส่วนรวมเขาเดือดร้อนนะฮะนะฮะ
ออกมาเดินกินถนนไปเลนหนึ่งวัน

เมตรพระราชฐานทำไง ใครจะรับผิดชอบ นะฮะ
ที่อื่นมีตั้งเยอะแยะไม่ไป นะฮะ
คุณ ตรงนั้นมันอยู่ธรรมศาสตร์มันอยู่ติดกับอะไรแหละฮะ
พระบรมมหาราชวัง อย่างเมื่อวานได้รับรายงานจากภาคหนึ่งเนี่ย
มีการไปจ้าง ฮาร์ดคอร์เสื้อแดงสมุทรปราการมาหัวละพัน
อย่างเงี้ยเราก็กำชับไปแล้วนะฮะ ก็คือคือมาคุณมาชุมนุมตามรัฐธรรมนูญ
ไม่มีใครเข้าไปวุ่นวายหรอกครับ นะฮะอย่าให้มันผิดกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องแล้วกันนะฮะ
ขณะที่พลเอกวัลลภ ลักษณะเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมชเปิดเผยนะคะว่า
ทางการข่าวยังติดตามกรณีมือที่สามที่อาจเข้ามาผสมโรงสร้างสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
ขณะนี้ยังมั่นใจอะไรไม่ได้เช่นเดียวกับกลุ่มแดงฮาร์ดคอร์ก็มีการเฝ้าสังเกตและติดตาม
พร้อมกับรายงานข้อมูลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ส่วนบรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ
ตำรวจยังคงวางกำลังเพื่อดูแลความสงบโดยรอบขณะที่นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีอยู่ระหว่างการประชุม
ครม.บนตึกบัญชาการทำเนียบรัฐบาลค่ะ หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้นนะคะ
นายกรัฐมนตรีก็จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะสิ่งที่สื่อมวลชนติดตามและต้องการทราบจากนายกรัฐมนตรี
นั่นก็คือข้อเรียกร้องของกลุ่มคนอยากเลือกตั้งที่ต้องการให้มีการจัดการเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายนนี้
รวมไปถึงการทำงานตลอด สี่ ปีที่ผ่านมาของรัฐบาลคอสชค่ะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ